คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
คือมันเกิดเหตุการณ์หน้าขนลุกขึ้นกับหมอลำสาวเจ้าของฉายานักร้องสาวเสียงสวรรค์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปไหว้กราบขอพรองค์พระพิคเนธเมื่อบ่ายวานนี้นี่เองค่ะ
ซึ่งพี่ลาวัลจันเพลเนี่ยนักร้องเจ้าของฉายานักร้องสาวเสียงสวรรค์
เขาเดินทางไปกราบไหว้องค์พระพิคเนตปางประธานพรสูงกว่าสองเมตรเลยนะ
จู่คุณผู้ชมดูภาพนะพี่ลาวัลเนี่ยมีลักษณะท่าทางคล้ายกับองค์ลงอะ
องค์ประทับร่าง ตัวค่ะตัวเนี่ยนั่งสั่นแล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักเลย ตัวสั่นเลยอะ
ซึ่งอาการนี้อยู่นานมากเลยนะนานกว่าสิบนาทีเลย
หลายคนที่เห็นตรงนั้นคุณผู้ชมเห็นไหมยกกล้องขึ้นมาถ่ายเลยตกออกตกใจกันหมดเลยนะคะ
ร้องไห้ด้วยอะใช่พออาการเริ่มดีขึ้น
เจ้าตัวก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าตอนที่ก้มกราบเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยนะคุณผู้ชมเชื่อไหม
คือชาไปหมดทั้งตัวตั้งแต่หัวจะหลดเท้ารู้สึกว่าตัวมันลอยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะร้องไห้เหลือเกิน
แล้วพี่ลาวายังบอกอีกด้วยนะว่าเมื่อปีห้าสี่ที่ผ่านมาเนี่ย
เคยมาที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยแล้วก็มีอาการแบบนี้เลย
อยู่องค์ก็ลงประทับร่างแล้วก็ร้องไห้แบบนี้ค่ะ
แต่พี่ลาวัลบอกว่ามาที่นี่มีโชคนะคุณผู้ชมจ้
ห้า หนึ่ง สาม และสอง สี่ หลังจากนั้นพี่ลาวัลก็เดินเข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อแป๊ะ
แล้วก็ยังได้ร้องเพลงถวายเสียงนั่นก็คือเพลงแค่ตัวสำรอง
ซึ่งเป็นเพลงที่โด่งดังแล้วก็เก่าแก่กว่ายี่สิบปีเลยนะคะ
เป็นผลงานเพลงที่สร้างชื่อทำให้แฟนเพลงรู้จักพี่ลาวัล
ก่อนที่ตอนนี้เนี่ยจะผันตัวมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคุณผู้ชมนะ

นี่ยังอึ้งช็อตที่พี่ลาวัลร้องไห้อยู่เลย ใช่แล้วร้อง